พาคุณผู้ชมไปดูโจรตะแกรงเหล็กกันบ้างค่ะรอบนี้บุกเข้าไปในโรงพยาบาลดึกดึกดื่นดื่น
ไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้ไปหาพยาบาลไปขโมยตะแกรงเหล็กดูนาทีเกิดเหตุค่ะ นี่ค่ะรถเก๋งแดงยานพาหนะในการก่อเหตุและนี่ค่ะคือวง
ช่วงกลางดึกของวันที่ยี่สิบเอ็ดเวลาสักประมาณสามห้าทุ่มครึ่ง
ปิดที่โรงพยาบาลก็จับภาพเลยค่ะคุณผู้ชายผู้ชายรูปร่างสูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ
ขับรถเก๋งสีแดงแบบนี้แหละเป็นยานพาหนะเข้ามา
เพื่อที่จะลงมือก่อเหตุในการขโมยตะแกงเหล็กปิดรางน้ำระบายของโรงพยาบาลแพร่
ที่จังหวัดแพร่นะคะคุณผู้ชม ขโมยไปเบ็ดเสร็จทั้งหมด เจ็ด อันด้วยกัน
นำไปขายหาเงินทางลัดค่ะทีนี้ตำรวจค่ะ
พอได้รับแจ้งแบบนี้ได้ข้อมูลจากโรงพยาบาลได้วงจรปิดแบบนี้แล้ว
ตำรวจตัดสินใจวางชุดสืบนะคะดักซุ่มรอซิ
ไหนจะมาก่อเหตุอีกหรือเปล่าทีนี้ปรากฏว่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจที่ดักซุ่มนั้นเห็นว่าผู้ชายคนนี้เหมือนกับกำลังเดินกลับมาที่รถ
เพื่อที่จะเอาเหมือนกับตะแกงเหล็กเนี่ยมาใส่รถก่อนจะหลบหนี
จังหวะนั้นแหละค่ะตำรวจแสดงตัวเข้าจับกุมทันที
และสุดท้ายก็สามารถรวบตัวเอาไว้ได้โจรคนนี้คือนายวิชาญกันทะเขียว
วัยสี่สิบปีนะคะเขาถูกจับเอาไว้ได้ค่ะ
พร้อมกับของกลางเป็นตะแกงเหล็กแล้วก็รถเก๋งของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
นิสสันมาร์ชนะคะป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่สเสือ
เก้าหกแปดสอง กรุงเทพ ทีนี้เบื้องต้นเจ้าตัวให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงๆครับ
แล้วก็โรงพยาบาลแพร่นี่แหละอย่างเช่นโรงพยาบาลแพร่เนี่ย
ผมก่อเหตุมาแล้วสามครั้งอันนี้ตามคำให้การนะคะ
ล่าสุดก่อเหตุแบบนี้ก็โดนแจ้งข้อหารักทรัพย์ไปค่ะแล้วก็เห็นบอกว่ามีข้อหายาเสพติดด้วยนะคะ
ตำรวจก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ใช่ค่ะ ขี่เก๋งมาขโมยตะแกรงเหรอ